ค่ะเอาแบบเมนูเส้นแล้วกัน

แต่ว่าร้านที่พาไปเนี่ยต้องบอกเลยว่า

นี่โอ้โหยาวจริงคุณนิวนาว
ใช่ค่ะคือร้านเนี่ยไม่ได้แบบโอ้ย
คือธรรมดาธรรมดาอยู่ใต้ทางด่วนเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าคนต่อคิวยาวสมคำร่ำรือจริงนะคะ
ส่วนที่นั่งเนี่ยค่ะก็วางเรียงรายขนาดนี้

ร้านนี้พี่กัดอยู่ที่หมู่หนึ่งตะบนดอนหัวล่ออำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่รถไฟใต้ทางด่วนมอเตอร์เวย์ของนายทองดีพงศุระ
เราไปคุยกับพี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เร่ขายไปกับภรรยาสองคนไปตามหมู่บ้านต่างแหละ
เวลามีฝนตกลงมาก็ต้องมาหลบฝนที่นี่จอดขายที่นี่
ลูกค้าเองก็เป็นคนที่จอดหลบฝนเหมือนกัน อะ ไหนๆก็ฝนตกแล้วกินก๋วยเตี๋ยวซะเลย
ก็เลยกลายเป็นจุดที่ตั้งร้านจนถึงปัจจุบันมาห้าปีแล้ว เป็นที่จดจำกันเลยนะคะ
ส่วนเรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงการันตีด้วยจำนวนคนนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าจะยาวคิวเยอะก็รอแล้วก็อดทนต้องทานให้ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับเขามีก็คืออยู่ที่เนื้อไก่ฉีกแล้วก็ตีนไก่ตุ๋นค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปส่องหม้อให้ดูใกล้ๆเลยนะคะเพราะว่ามันล้นหลามมันแบบละลายในปากเลยค่ะ
แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปอันหอมกลุ่นใส่ชามมาเต็มๆแล้วก็ใส่ผักแบบไม่อั้น
มีทั้งแบบหมูตุ๋นก็มีนี่ไก่ตุ๋นนี่ตีนไก่มากันเยอะแยะเลยนะคะ
ราคาขายชามละสามสิบห้าบาทพิเศษหน่อยก็สี่สิบเท่านั้นล่ะคุณ
ขายทุกวันนะคะหยุดวันที่หนึ่งและวันที่

หยุดไปรอลุ้นอยู่หน้าทีวีดูไทยรัฐทีวีของเราสิครับ
หยุดยังไงก็เป็นอันรู้กันพวกเราอย่าไปผิดวัน
ไม่งั้นอดกินไปลุ้นด้วยกันดีกว่านะคะ
ขายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะใครที่อยากจะไปแวะชิมต้องบอกเลยนะคะว่า
เป็นร้านที่คุณไม่ควรพลาดถ้าหากว่าไปที่ชนบุรีอีกร้านหนึ่ง
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้โทรไปสอบถามไปจองไปสั่งกันก่อนก็ได้ค่ะ

เขาไม่ได้ทำมือ
ไม่ใช่ทำมือมันเป็นเท้าไก่มันเป็นอย่างนี้
แหมช่วงนี้เห็นอะไรโบกไม้โบกมือมากไม่ได้
เอานี่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องใส่มะระลงไปด้วย
อร่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญผักเนี่ยอย่างเช่นถั่วงอก
โอ้ถั่วงอกสดใส่ลงไปด้วยนี่ผมชอบมากเลย
รือบางคนชอบโหระพาจะได้มีกลิ่นหอมด้วย